แน่นอนล่ะหลายหน่วยงานได้พากันออกมาสร้างสีสันนะคะ
มีอยู่ที่นี่ที่หนึ่งเขาก็มีการสร้างสีสันเหมือนกัน ครับ
แต่สีสันที่ว่านี้จะเป็นใครมาทำอะไรอ้าวไปดูสิคะ
นี่เลยที่แรกที่แรก

เป็นแก๊งเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่จริง

ข้าวผัดอเมริกันก็มา

ไม่กัปตันอิ่มข้าวผัดอเมริกันมา
กินอิ่มซะแบบอิ่มแน่นเลยสมบูรณ์
ก็ต้องมาด้วยพละกำลังมากแบบนี้

เพราะว่าเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งหมดนี้นะคะ
มาเดินที่บริเวณตลาดทรัพย์เจริญ
เพื่อที่จะมาฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคบริเวณตลาดแห่งนี้
แล้วคุณมาตอนกลางวันแดดร้อนเลยนะ

แต่เหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ก็ไม่ได้หวั่นเกรงไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้น
งานนี้นะคะผู้ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
พร้อมกับฝ่ายปกครองของอำเภอกระทุ่มแบน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร

รวมถึงตัวแทนพี่น้องประชาชนในพื้นที่

น้ำล้างแล้วก็ตามด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ
ใช่แล้วเพื่อสร้างความปลอดภัยแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคนะคะ
อีกอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้ประชาชนรู้สึกมีความสุขก็คือ
ได้เห็นสีสันการแต่งตัวสวยเก๋แบบนี้
แล้วเขาไปกันมาหลายที่แล้วด้วย ค่ะ ใช่

ไปชุดนี้แหละเห็นบอกว่ายังไม่ได้ซักเลยมั้ง
ซักแล้ว ซักก่อนตากก่อนแล้วก็ค่อยมาใส่ใหม่
แล้วเนี่ยถือป้ายชูเลยว่าไวรัสเนี่ยแพ้แน่นอน

กลัว มันดูแบบจริงจังนะแต่อย่างนี้ก็มีสีสันอีกแบบหนึ่งนะคะยังไม่หมดเพียงเท่า

นะคะไม่รอช้าเขา

ไปชมกันเลยค่ะ

ลิง ลิง ลิงจริง ลิงจริง ลิงจริง

เป็นเจ้าจ๋อตัวจริงเสียงจริงค่ะคุณ
มาที่ฟาร์มจราเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานประสุทธิ์จังหวัดสมุทรปราการ

แต่งานนี้ค่ะคุณอุเทนยังประภาคกรรมการผู้จัดการบริษัทฟาร์มจราเข้และสวนสัตว์สมุทรประการ
ได้นำเจ้าตัวนี้ ชื่อว่าเจ้าอาม

ชื่อบังเอิญบังเอิญเหมือนคุณชนะเลย
ชื่อคุ้นนะไหนคุณทำท่านี้สิ
คุณทำท่า เจ้าอาม
ชื่อก็เหมือนท่าก็เหมือนกันอีกเออมีไหม
แม่ลองใส่แมสดูสิ เอาไว้ก่อนแล้ว
เกาลงนี่ยังไงใช่ไหม เกาลงหรือ
ขึ้นดิ เออ เกาขึ้น ถ้าเกาลงนี่อะไร
ก็ต้องภูมิใจนะว่าเหมือนสัตว์แสนรู้
คุณต้องภูมิใจนะว่าน้องเขามาทำประโยชน์จริง
จริงเขาแค่ห้าขวบหกขวบเองนะ คุณภูมิใจไหม?

เป็นความน่ารักของสัตว์แสนรู้ด้วย